อีกหนึ่งข่าวอันนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุหึงหวงเหมือนกันนะคะ
มีหนุ่มวัยสามสิบสี่ปีขับรถกระบะพุ่งเข้าไปในบ้านแฟนสาวค่ะ
จากนั้นเข้าไปทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหายเลยนะคะ
สาเหตุก็เกิดจากหึงหวงแฟนสาวไปติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในบ้านของนางสาวอุไรวันโคตรสมบัติอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองหงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
หลังจากนายเฉลิมเกียรติหรือบิ๊กอายุ สามสิบสี่ ปี
แฟนนุ่มได้ขับรถกระบะพุ่งเข้าไปในบ้าน
ก่อนใช้ค้อนทุบกระจกและสิ่งของภายในบ้านได้รับความเสียหายมูลค่ากว่า สามแสน บาท
นางสาวอุไรวันผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเล่าว่า
เธอกับนายบิ๊กนั้นคบหากันมาได้เกือบจะหนึ่งปีแล้ว
โดยในบิ๊กอายุห่างกับเธอถึงสิบปี
ซึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อนและมักจะหึงเธอในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
ทำให้มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้ง
กระทั่งมาติดต่อธุรกิจกับลูกค้าซึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
นายบิ๊กจึงไปโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าอีกฝ่ายเสียหาย
ทำให้เกิดเรื่องฟ้องร้องกันขึ้น
กระทั่งก่อนเกิดเหตุเธอเดินทางไปเคลียร์ปัญหา

แต่นายบิ๊กก็ยังโทรศัพท์และส่งข้อความมาต่อว่า
เธอพร้อมข่มขู่ว่าจะขับรถชนบ้านให้พังให้หมด
ต่อมาไม่นานคนงานของเธอได้โทรศัพท์ไปบอกว่า
นายบิ๊กได้ขับรถกระบะมาที่บ้าน
พุ่งชนเข้าไปในบ้านได้รับความเสียหายหลายอย่าง
จากนั้นเอาค้อนทุบข้าวของเสียหาย
โดยหลังจากทราบข่าวเธอรู้สึกตกใจและเสียความรู้สึกมาก

ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีนิสัยอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเหรอ
เขาก็นี่แหละเขาชอบแบบ
จินตนาการไปเองแล้วก็แบบว่าคิดไปเอง
จนเราเสียความส่วนตัวไประวังอยู่กับเขา
เราก็คุยกับเขาบอกเขานะว่าเราจะเดินทางไป
เพื่อเคลียร์เรื่องส่วนตัวให้เขา
เขาก็รับรู้นะแต่พอ พอประมาณ
สักสามทุ่มเขาก็เริ่มไลน์ไป
คือนิสัยของเขาก็คือชอบแบบหาเรื่อง
ชอบแบบชวนทะเลาะชวนทะเลาะ

เราก็คิดว่าเราไม่คุยแล้วแต่เราได้บอกแม่เขาแล้วนะ
ให้เขามาดูว่าลูกชายเขาทำยังไง
บอกน้าเขาบอกเขาตั้งแต่ตีห้า
จนสามทุ่มกว่าก็ยังไม่มีใครมา
บอกแต่ว่าไม่มีรถมาทั้งที่อยู่แค่บางประกง
ไม่มีใครมาจนเราคิดว่าเราต้องทำอย่างนี้
ไม่ใช่เราอยากจะแบบประจานหรืออะไรหรอก
เราอยากให้รู้ว่าเราจะจบกับเขา
เดี๋ยวเกิดเราไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาอีก

นอกจากนี้ชาวบ้านรายหนึ่งได้ให้ข้อมูลว่า
นายบิ๊กนั้นเป็นตำรวจอาสาสพในพื้นที่
และเข้ามาอยู่กับเจ้าของบ้านหลังนี้ได้สักพักหนึ่งแล้ว
และมักจะมีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้า
เวลาเมาก็มักจะหาเรื่องทะเลาะกับฝ่ายหญิงอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายหญิงตามใจตลอด

ชนขับนู่นขับนี่ลุงได้ข่าวไหม
มีก็โดนมาเยอะแยะแล้วหลายครั้ง นั่นก็เอาบิ๊กไบค์ไปคันไงเขาซื้อบิ๊กไบค์ให้คันก็ขี่

คือ บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน